กินล้างบาง
เราขอเชิญคุณผู้ชมมาอิ่มท้องพร้อมกันที่ย่านนาคนิวาสกรุงเทพมหานคร
โอ้โห
นี่อันนี้อะไรอะไรครับ
อร่อยลำอร่อยลำ
ถ้าคุณได้กินสุกี้ร้านนี้ คุณจะลืมทุกร้านที่คุณเคยกินมาเออ
กินล้างบางวันนี้เราขอเชิญคุณผู้ชมมาอิ่มท้องพร้อมกันที่ย่านนาคนิวาสกรุงเทพมหานคร
ย่านที่คลึกคลื้นไปด้วยผู้คนและร้านอาหารแสนอร่อยมากมาย
เรียกได้ว่าทุกก้าวที่เดินในย่านนี้ต้องพบของอร่อยอย่างแน่นอนครับ
วันนี้เจ้าแซคได้เชิญนักแสดงพิธีกรคุณพ่อสุดหล่อมากินล้างบางด้วยกัน
แม่ตำแหน่งเยอะจริงๆ แต่จะเป็นใครเดี๋ยวไปพบกับเขากันดีกว่าครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ เวลา สี่โมงเย็นนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับกับรายการกินล้างบางนะครับผม
และวันนี้นะครับผมก็ได้นัดแขกรับเชิญไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
และแขกรับเชิญของผมในวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นพระเอกสุดหล่อสุดมาดเข้มนะครับผม
หล่อยันลูกกระเดือก เลยครับท่านผู้ชมครับ ไปเจอกับเขาเลยดีกว่าครับผม
ดีเท่ดีเท่ดี เอาละครับท่านผู้ชมครับ

ของเราในวันนี้นะครับ นั่นก็คือพี่แอม
บาล เขาจะตัดกระเพาะเขาไม่อยากอ้วน ผมนี่ตัดแล้วก็เพิ่มลำไส้เข้าไปว่าจะมากินล้างบางกับคุณ ครับผม ครับ
จะ ได้กินได้เยอะๆ โอ้โหสุดยอดมากครับพี่ พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วบางไซล้านไซที่ว่าเด็ด นี่ครับอ้าวถูกต้อง เออพร้อมครับ เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกินให้ถึงที่ตามไปกินให้หมดบาง กิน ล้างบางร้านโดน เอา ไปครับ ในกิน ล้าง บางใช่ครับ ผม กะเพราสามภาค ร้านโดนในวันนี้คือร้านกระเพราสามภาค
ร้านอาหารธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเพราะเป็นร้านที่เปิดขึ้นมาเพื่อเชิดชูเมนูผัดกะเพราโดยเฉพาะ
ซึ่งรับรองได้เลยว่าจะโดนใจคุณผู้ชิมจากทุกภาคไม่ว่าจะเป็นภาคกลางอีสานเหนือใต้
เพราะทางร้านได้คิดค้นรสชาติใหม่โดยนำเครื่องเทศของแต่ละภาคมารวมกับผัดกะเพรา
เมนูที่ทุกคนคุ้นเคยแม่อยากจะลองด้วยตัวเองแล้วล่ะครับว่าจะโดนใจจริงๆหรือเปล่านะ
สวัสดีค่ะ แพรวธนัทพร โรจน์สุทธินันท์เป็นเจ้าของร้านกะเพราสามผ้าค่ะ
หลักๆคือเมนูกะเพราค่ะ แต่ไม่ใช่กะเพราแบบทั่วๆไป เพราะว่าเป็นกะเพราที่เราเสริมเอกลักษณ์ของแต่ละภาค
มาใช้มารังสรรค์ลงไปในกะเพราให้กะเพราดูเป็นเมนูแปลกใหม่ไม่สิ้นคิดอีกต่อไป

จะเป็นกะเพราสามภาคนะครับครับ

มีถึงสี่ภาคด้วยกันแล้วครับผม

ปกติแล้วจะมีด้วยกันสามภาคนะครับผมครับผม

ไม่ว่าจะเป็นไข่ทอดไข่นู่นไข่นั่นแล้วแต่นะครับผม

แล้วแต่อยากกินไข่อะไรเลือกได้ตามใจ

เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ กระเพราอีสานครับผม นี่ซึ่ง เป็นกะเพราหมูนะครับอ่ากะเพราอีสานครับ
กะเพราภาคอีสานเลือกใช้หมูสับเผ็ดแซ่บด้วยพริกป่น
ข้าวคั่วซึ่งเป็นพริกแห้งผสมกับพริกกะเหรี่ยงพม่าโอ้โหเพิ่มความนัวด้วยน้ำปลาร้าใช้ไข่แดงเค็มมันผัดไปพร้อมกับ
กะเพราหอมกลิ่นผักชีใบเลื่อยใบแมงลักและใบกะเพรา

ปิดท้ายความอร่อย
คุณไม่ชอบ เป็นไงฮะ อร่อยรสชาติดีครับ

มีความหอมของพริกป่น

คือส่วนผสมเยอะมากครับท่านผู้ชม
คือมันมีความเผ็ดของพริกกะเหรี่ยงอะโดด

คือคุณ เหงื่อตกเลยเหงื่อตกเลยอันนี้คือแบบ

เริ่มที่ภาคกลาง ใกล้บ้านเรา อ่าใกล้บ้านเรา ครับผม กะเพราภาคกลาง
กะเพราสูตรโบราณผัดหมูสับมีเครื่องเทศสมุนไพรไทยโขลกใส่ลงไปมากกว่าสิบ
และเครื่องเทศเช่นขิงลูกกระวาน

เสิร์ฟคู่ไข่เป็ดดาว

เยิ้มเสริมกันอย่างลงตัวจริง
นี่มีทองคำด้วยนะครับ

อันนี้ผมไม่รู้นะครับผม

เครื่องเทศเขาแน่นมากเป็นสูตรโบราณนะครับ

ใส่ไปประมาณสิบชนิดเนี่ย ผมคิดว่าโอ้โห

อืม

แล้วก็ รสชาติเนี่ยมันติดลิ้น

เดี๋ยวต่อไปเราขึ้นไปแอวเหนือกันครับผม

ความเผ็ดจัดจ้านจากพริกคั่ว
และมะแขวนเครื่องเทศของภาคเหนือ
เพิ่มเอกลักษณ์ความหอมด้วย
กับใบกะเพราและเนื้อวัวซึ่งเข้ากับเครื่องเทศมากกว่าเนื้อชนิดอื่นเสิร์ฟคู่ไข่ดองซอสญี่ปุ่น

จานนี้มาแบบเหนือเหนือเลยค่ะเจ้า
รสชาติดี

เวลาเอาไปผัดมันจะเข้าแบบเข้าเครื่องได้ดี
บวกมาด้วยกับผักแพลวครับผม
ซึ่งเป็นผัก ประจำถิ่นของภาคเหนือครับผม
แล้วก็มีโรยมาด้วยใบกระเพราทอดกรอบ

ใต้กันบ้างครับ ผมไป นี่ ลงใต้ภาค ใต้ของเรานะครับ
ภาคใต้ไก่ผัดกะเพราใส่สารพัดพริกโดยเฉพาะพริกเหลืองหั่นฉลับเติมใบโหระพาผัดจนได้
รสจัดจ้านแบบใต้ๆเสิร์ฟคู่ไข่เค็มสุดยอดร่อยอย่างแรงนะน้องเอ้ย

กลิ่นหอมเครื่องเทศนะครับผมของทางภาคใต้เข้ามาพริกที่เขาใส่มา
เครื่องเทศ อ่า เครื่องเทศเขาอะ เข้ากันมากเลย
พริกเหลืองเนี่ยมันมันไม่ได้เผ็ดแต่มันหวาน
ถือว่าเป็นเป็นเป็นกลางสำหรับคนไม่กินเผ็ดอร่อย
กะเพราไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องแบบ น้ำน้ำกันบ้าง ครับผม
ต้มลำหมูตุ๋นครับผม นี่ต้มลำหมูตุ๋นนะครับผมเขาก็จะใช้เนื้อหมูนะครับส่วน คั่วตับครับผม อืม

นำมาตุ๋นนะครับผมสองปี ครับ
สองปีครับ สองชั่วโมงพอ
ครับผม อื้อหือ

ยังไงครับ เออ ที่เคยหอมที่เคยกอด

สัมผัสเลยสัมผัสแรกที่คั่วตับ
กระทบลิ้นน้ำซุปลงไปในลำคอ
น้ำซุปเนี่ย แบบ มีความ หอมพูดซะ ขอ สักหน่อย

สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือผักแพรวนะครับผมครับผม
นี่ นี่อันนี้อะไรอะไรครับ

เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกถ้วยครับผม
ต้มหมูตุ๋นใบกระเพราครับ
หมูตุ๋นใบกะเพราหมูตุ๋นที่บรรจงตุ๋นด้วย

ชั่วโมงจนเปื่อยนุ่มต้มในน้ำซุปกลมกล่อมปรุงด้วยพริกและสมุนไพรเผ็ดร้อนหอมกลิ่นเครื่องเทศและใบกะเพราหอมจัดจ้านติดจมูกเลยล่ะครับคุณผู้ชม จ้ะ อืม กินเข้าไปเนี่ยไปขึ้นจมูกขึ้นมาเลยอะ อืมเดี๋ยว ชิมก่อน
หอมเผ็ดร้อนเครื่องแกงของเขานะฮะ

คือกลิ่นมันตีอยู่ในปากอะ ครับ

แล้วมีส่วนผสมของนี่ด้วยนะพริกเหลืองอะ

มาตีรวมกับไข่ไข่ที่จะทำเนี่ย

ไข่ขาวที่ออกมาจากไข่เค็มเออ
นั่นน่ะนั่นน่ะรสชาติมันเลยโอ้โหกลมกล่อมตัดกับกะเพราเนี่ยอร่อย อร่อยเลย โอ้โหแต่ละเมนูครับท่านผู้ชมครับบอกได้เลยว่าโดนจริงๆครับผม
และร้านโดนของเราในวันนี้นะครับร้านกะเพราสามภาคนะครับ
บอกได้เลยว่าอร่อยเฉียบ อร่อย เชียบ

เออผมตัดกระเพาะเย็บมาให้มันใหญ่กว่าเดิมนะครับผม
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปต่อกันที่ร้านเด็ดนะครับผมครับ
เดี๋ยวเรามาเซ็นเป็นที่ระลึกให้กับร้านกันดีกว่าครับ

ชื่อว่าเป็นร้านโดนก็โดนใจคนทั่วพื้นที่ประเทศไทยจริงๆครับ
ด้วยผัดกะเพราที่คับข้างไปด้วยความอร่อยและความใส่ใจ
เพราะกว่าจะได้สูตรของแต่ละจาน
ต้องผ่านการคิดค้นและเสาะหาวัตถุดิบมาจากทั่วประเทศกันเลยทีเดียว
อยากให้ทุกคนได้มาลองพิสูจน์กันว่า
ภาคไหนโดนใจที่สุด
มากันเลยนะครับที่ร้านกระเพราสามภาค
เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มครับผม
กินล้างบาง
เข้าไปข้างในเลยครับ นี่ ตรงไหนครับ

ครับผม ถึงแล้วครับนี่ ครูซ้ายทิพย์ครับ นะ เอ้าทำไมเป็นภาษาอย่างนั้น
เพราะว่าร้านที่เรามาเป็นอาหารใต้ครับผม เราต้องแรงใต้ครับ เอาเหรอ
ไปเลยไปเลย ไปเลยไป เลยครับผม ครับท่านผู้ชมและตอนนี้นะครับ
เราอยู่ที่ร้านครูสายทิพย์นะครับโอ้โหบรรยากาศเป็นไงครับ
ธรรมชาติสุดๆครับผมบรรยากาศเป็นไงครับพี่แอมครับ โอ้โห โอ้โห
เดินเข้ามาบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับครับผมและอาหารร้านนี้นะครับผม
จะเป็นอาหารอาหารไทยครับผม นะครับผมแต่สไตล์ปากใต้ อืม
เพราะว่าอาหารหรือว่าวัตถุดิบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับส่งตรงจากใต้ครับ
เราจะได้กินแกงใต้แท้ ๆแน่นอน กับผมแน่นอนครับผม แม่นครับ
ไปเลยครับ ไปดีกว่าครับ ร้านเด็ดที่เจ้าแซคคัดสรร
มาให้คุณผู้ชมวันนี้คือร้านครูสายทิพย์ข้าวยำทำแกง
ร้านอาหารไทยปักใต้ท่ามกลางบรรยากาศสวนร่มรื่น
มีต้นไม้นานาพันธุ์ที่สำคัญคือรสชาติของอาหารจัดจ้าน
วัตถุดิบดีที่ส่งตรงมาจากภาคใต้แท้
เพื่อมาเสิร์ฟให้ทุกคนทานได้ง่ายในย่านนาคนิวาส
แต่เหมือนได้ไปทานกันที่ด้ามขวานทองกันเลยจริงๆครับผม
ครับ สวัสดีครับผม ผมเชฟอูมนะครับผม
ก็เป็นเจ้าของร้านครูสายทิพย์ครับผม
ร้านอาหารเราก็จะเป็นร้านอาหารแนวอาหารพื้นบ้านทางปากใต้ครับผม
จุดเด่นของอาหารเรานะครับก็คือเน้นคุณภาพครับผม
แล้วก็เน้นเรื่องการหาทานได้ยาก
ก็รสชาติอาหารเราก็จะเป็นเหมือนฝีมือที่พ่อแม่ทำให้เราทานนะครับผม
ครูสายทิพย์รสชาติดั้งเดิมอร่อยเฉียบครับผม
สุดยอด
มาแล้วครับมาแล้ว
อาหารไทยสไตล์ปักใต้ครับผม ครับผม

โอ้น่ากินมากเลยเนี่ยหน้าตาดีสุดๆเลย
คือปกติแล้วพี่แอมชอบทานครับอาหารแนวนี้ครับคือคือ

เรา ชอบรสชาติชอบเครื่องแกงชอบพริกเขาฮะ อ่า

เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าครับ
กับเมนูสำรับน้ำพริกสามสหายครับผม
สำหรับน้ำพริกสามสหาย
ประเดิมด้วยเมนูที่รวมน้ำพริกที่เด็ดสามอย่างไว้ด้วยกัน
นั่นก็คือน้ำพริกกะปิปลาฉิงช่าง
น้ำพริกกะปิที่ใส่ปลาฉิงช่างลงไป
เพิ่มความกรุบกรอบกลมกล่อมครบเครื่อง
ต่อด้วยน้ำพริกกุ้งเสียบ
ที่ใช้กะปิลงไปผัดเคี่ยวกับน้ำพริก
จนมีรสเป็นเอกลักษณ์
มันกุ้งรสชาติดีที่ใช้นั้น
ส่งตรงจากกระบี่เลยครับ
และสุดท้ายคือน้ำพริกบูดู
น้ำบูดูมาจากปัตตานี
ซึ่งเป็นแหล่งขึ้นชื่ออันดับหนึ่ง
มีรสชาติเค็มเผ็ด
ปรุงด้วยตะไคร้พริกหอมแดง
เนื้อกุ้งน้ำบูดู
นำมายำคลุกรวมกัน
ทั้งหมดนี้เสิร์ฟพร้อมปลาดุกฟู
สับปะรดภูเก็ตรสหวานชำ
ไข่เป็ดต้มยางมะตูม
และสารพัดผักสดที่เก็บจากสวนของทางร้าน
ส่งตรงจากภาคใต้เลยทีเดียวครับ
ชิงช่าง อ่าคุณคุณอยากกินอะไรคุณอยากกินอะไร ปลาชิงช่าง อันนี้ก็ได้ครับ

จะมีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ากลิ่นเปรี้ยวๆนิดนึงอะ อ๋อรู้รู้แล้วผมรู้แล้ว คืออะไร
ครับ ที่คุณเดินเข้ามาแล้วคุณบอกเหมือนอยู่ป่าป่าอะไร เฮ้ยไม่ใช่ป่าอะไรที่คุณเข้ามาใน ป่าดงดิบ

แต่ว่ามันมีปลาจิ้งฉ่างเนี่ยมันมาตัดเผ็ด ผักเข้าไปอีกมันก็ทำให้รสมัน กลมกล่อมอ่า มีความ หวาน
เออกลมกล่อมมันแบ บดี กลมกล่อมน้ำพริกนะครับก็จะมีความมันหวาน เค็มๆของตัวกุ้งแล้วก็จะมีความกรอบของกุ้ง หวาน
รสชาติดีครับผมเผ็ดกำลังเผ็ดกำลังพอดี
ต่อไปครับน้ำพริกบูดูนะครับผม และน้ำพริกบูดูนี้นะครับนำมาจาก ปัตตานีครับผม ครับผม ปัตตานีโอ้

น้ำบูดูเขาก็รสชาติดีมากครับผม

ไปที่เมนูต่อไปกันเลยครับกับไข่เจียวปูสายทิพย์ครับ
การทอดไข่เจียวของที่นี่นะครับทอดถึง ยี่สิบ นาทีนะครับผม

จะอยู่ทุกอนูของไข่เจียวครับผม

แล้วก็เนื้อปูได้เยอะมากครับผม

นี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ

อยากจะเอากลับไปให้เมียทานที่บ้าน

เดี๋ยวผมจะพาเมียมาทานที่นี่อร่อยจริงๆ อ่า
ไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ
กับนี่เลยกระพงทอดสวนสุวรรณครับ

ครับงงไหมครับ กระพงก็คือปลากระพงครับผมงงดิครับ ครับ
สวนสุวรรณหมายถึงเป็นนามสกุลของเจ้าของร้านครับผม
ก็คือสุวรรณเนี่ยเป็นนามสกุลของเจ้าของร้า
ใช่ครับผมน้ำจิ้มก็จะมีสามแบบด้วยกันนะครับผม
น้ำปลาหวานนะครับและน้ำจิ้มลุยสวนสมุนไพรครับ
ลุยสวนก่อนเลย ปลากระพงลุยสวนสมุนไพร น้ำจิ้มลุยสวนสมุนไพร อ่า

เดี๋ยวผมจะจิ้มน้ำพริกน้ำปลาหวานนะครับว่า ร อืม

สำหรับเด็กนะครับน้ำพริกน้ำปลาหวานนะครับ

อันอันหนึ่งก็เหมือนกันครับนัวๆเค็มๆหวานๆ

กับแกงเหลืองปลากระพง
เครื่องแกงของเขานะครับเป็นเครื่องแกงใต้แบบรสจัดจ้านครับผม อ่า

คือกินคำแรกเนี่ยมันจะออกรสชาติหวาน

กินคำที่สองเริ่มเผ็ดขึ้นเรื่อยๆเริ่มสามเผ็ดขึ้นเรื่อย
ทีนี้ต้องมีผักเข้ามาตัดมีสับปะรดเข้ามาตัด
อืมแสดงว่า นี่แหละนี่คือเสน่ห์ของของแกงเหลือง

ไม่ใช่ ที่โถ จริงๆเชียว ผัดพริก แกง

ทำไมครับคือแบบว่าปุ๊กเขาทำเสร็จแล้วเอาไปซ่อน
ใช่ครับผม ปีหนึ่งได้กินแค่ ฤดูเดียวครับผม ยังไงอะ

โ ถมันคืออะไรครับเนี่ย อ่า
จักรจันทร์ทะเลคั่วพริกเกลือครับผม

เอาเป็นว่าเมื่อกี้เรายังไม่รู้จักหน้าตาจักรจันทร์ทะเลเลย
มาชิมกันเลยดีกว่าว่ารสชาติมันเป็นยังไง
เพราะว่าผมก็ไม่เคยกินมาเหมือนกัน

มันจะมีความกรอบๆนะครับผม

ใช่ครับแล้วจะมีความหอมของของเครื่องเคียงเขาอะ
พวกกระเทียมพริกซอย ครับผม อืม

แต่ว่าไม่มีอะไรแทงปากเหมือนหัว กุ้ง อ่า อ่า
ให้ให้รสชาติตามไปนะครับคุณผู้ชม
แต่มันจะมีกลิ่นอะไรบางอย่างที่มันที่มันไม่ใช่กุ้ง

คือตอนนี้กินของคาวไปแล้วพี่อยากกินของหวานเหลือเกิน

อย่างนั้นของหวานมาเลยครับผม มา แล้วครับ ว้าว

ส่วนของผมนะครับผมเป็นขนมจะจดจำครับผม

มีมาตั้งแต่รัชกาลที่ห้าครับผม

แล้วก็มีกลิ่นแบบได้กลิ่นไข่ไหมพี่?
หม้อแกงอะ เหมือนกินภาพเรากินขนมหม้อแกงใช่ไหม อ่า อ่า

อันนี้เป็นเป็นหม้อแกงคัสตาร์ด อ่าเนี่ย ใช่
ให้ให้ให้แบบจะได้เข้าใจง่าย
รสชาติน่าจะเย็นๆหอมๆหวานๆอะ

โอ้โหทั้งของหวานทั้งของคาวแบบ เด็ดจริงๆครับผม
และร้านเด็ดของเราในวันนี้นะครับร้าน ครูสายทิพย์นะครับ

แม่อิ่มน้ำสำราญกันไปแล้วทั้งข้าวหวาน
ก็ถึงเวลาที่จะต้องมาทำภารกิจเพื่อคุณผู้ชม
ซึ่งภารกิจนี้มีชื่อว่าโอเอวถ้วยนี้พี่ให้น้อง
โดยเจ้าแซคกับพี่แอมจะต้องทำโอเอวน้ำแข็งใสสไตล์ภูเก็ต
ซึ่งเป็นขนมหวานอีกหนึ่งเมนูที่เป็นที่นิยมของทางร้าน
จำนวนสี่ถ้วยและนำไปเสิร์ฟเติมความสดชื่นให้กับพนักงาน
กับเจ้าของร้านให้ถึงที่โดยมีข้อแม้ว่า
ต้องทำให้สำเร็จก่อนน้ำแข็งก้อนในแก้วที่ใช้จับเวลาจะละลายจนหมด
หากเมื่อทำสำเร็จทางร้านจะมอบสิทธิพิเศษให้กับคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเคยครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับกติกาเราก็ฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ พี่แอมครับผม รู้จักโอเอ๋วนะครับ หน้าตาเป็นยังไงครับครับผม รู้จักครับ
หน้าตาดีหน้าตาดีหน้าตาดี ครับผม อะ เอาเลย เอาดิเอาสิเอาลงมือ ดิ เริ่มเลย เออทำ ไง ทำไงลงมือเลยไหมเอา ลงมือเลย พี่ทำเนี่ยพี่ทำเนี่ย พี่ทำเหรอ เอา ตาย แล้ว เร็ว เร็วเร็วเร็วเร็ว เร็ว ยังไงยังไง ยังไง เออ อุปกรณ์ เตรียม เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ครับ น้ำ ร้อนแล้วก็เทใส่แก้วแล้วครับ เอาเร็วเอาเอา เฮ้ย กดกดกด เร็วเร็วเร็วเบาเบาเบามอเตอร์มันจะพัง

เดี๋ยวผมจะไปเสิร์ฟ ไปไปไปไปไปไปไปเอาช้อนช้อนช้อนช้อนไปเร็วเร็วเร็วเอายังไงวะเนี่ย

เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะ ครับผมขอบคุณครับ
ให้หมดอะเออ เอ้าโอ้โหทางนู้นนี่เขาทำอะไรกันอยู่เนี่ยทำไมไม่รีบมาเนี่ยเสิร์ฟช้าเหลือเกิน แตกเร็วเร็ว ไปไปเร็วไปไปไปไปไปไป แม่เต็มที่ทั้ง

เจ้าแซควิ่งจนหอบเลยล่ะครับ

บรรยากาศห้องคือขาวแล้วก็สดใสมาก

ไม่ไปแล้วครับไม่ไปหาพี่แอมแล้วครับผม

วยที่สองเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อย
มีแวะขายขนมจีบไปด้วย
โอ้โหเวลาไม่คอยท่านะแซค

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วแตกแล้วน้ำแข็งจะละลายแล้ว

เอาทางนี้ อุ้ย เอาเฮ้ยมาตอนไหนเนี่ยเออ
พี่ ครับผมโอ้ยเอาสักถ้วยไหมพี่แก้ร้อน
แก้ร้อน ลงมาหรือจะให้ผมขึ้นไป

ไม่นานนะครับ อ๋อ
อ้าวกินซะ อ่ากินให้หมดนะพี่ เอ

ฝีมือผมเองครับพี่ อืมกินเยอะๆครับพี่

มา อืม อะไร อีกถ้วย

เมื่อกี้นี่สามถ้วยพี่ เอออีกถ้วยนึงแล้ว เมื่อกี้สามถ้วย
โถพี่แอมมัวแต่อร่อยจนลืมภารกิจยังเหลืออีกหนึ่งถ้วยครับ
เอ้าเร่งมือหน่อยจ้า

เลยโอ้โห เบาหวาน หวานหวานพี่โอ้โห เออ ชอบหวานไหมชอบหวานไหมหวานหวาน
นะ เอา ไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยจะหมดยังเนี่ย อืม
เวลาเนี่ย ไปไปไปไปไปไปไปไป เร็วเร็วเร็วใกล้จะหมดแล้ว
ไปก่อนเลย โอ้ย
เฮ้ยสวัสดีครับพี่อุ้มเอาเลยครับชิมให้ผมหน่อยครับผม
ชิมเลยนะครับ ครับผมอาหารพี่อร่อยมากนะครับ ถึงเวลาพี่ต้องชิม
ฝีมือของผมแล้ว ครับผมพี่อูมนะครับเป็นเจ้าของร้านได้ที่นี่
นะครับผมชิมเยอะๆครับเพราะว่าเป็นถ้วยสุดท้ายของผมนะครับ
เป็นยังไงครับชื่นใจไหมครับ เอาจับไว้เลยครับพี่ชิมให้หมด
ทานให้หมดครับเออเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะพี่ทานให้หมดนะครับ

แตกแตก เอาอีกแล้ว ชอบมาข้างหลังเนี่ย ยังไง
อะ ไม่มีแรงเอาน้ำแดงก็ถ้วยไหม แมวอะ เออ ไม่มีแรง
คนอื่นเขากินแล้วเขาว่าไงบ้างอะแจ็คฝีมือพี่ใช้ได้นะ
อร่อยนะ โอเค และตอนนี้นะครับผมกับพี่แอมนะครับ
ก็ทำโอเอ๋วเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมด สี่ ถ้วยนะครับ
มารอลุ้นกันครับผม
เหลือ เหลือภารกิจสำเร็จครับ นี่ นี่ โอ้โห
เป็นไงฮะเว้ย เป็นไง
และวันนี้นะครับภารกิจของพวกเราก็สำเร็จนะครับ ครับ
แต่ว่าสิทธิพิเศษจะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลยครับ
สำหรับลูกค้ารายการกินล้างบางนะครับผม ผมลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมครับ
ภารกิจก็สำเร็จไปด้วยดีด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายของสองคน
สำหรับร้านเด็ดประจำวันนี้อาหารทั้งข้าวหวานรสชาติถึงเครื่องเด็ดโดนใจจริงๆครับ
คุณผู้ชมที่เป็นสายอาหารใต้และสายถ่ายรูปพลาดไม่ได้เลยนะครับ
เพราะอาหารอร่อยสวนก็สวยมาลองชิมกันได้ที่ร้านครูสายทิพย์
เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม และวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มครับผม
กินล้าง

วนี้ผมหรอกครับ นี่แหละพี่ร้านนี้แหละครับ เออ

เอ้าจะไม่ ตำนานได้ไง ใช่

หนึ่งเก้าห้าห้า แม่ แสนรู้จริงๆ
ใช่ครับบางทีก็เฝ้าบ้านได้เห่าได้ด้วยเออ

ท่านผู้ชมครับและสุกี้ร้านนี้นะครับ
เป็นสุกี้ร้านแรกในเมืองไทยครับผม
บอกได้เลยว่าเด็ดจริงๆ

ร้านดังวันนี้คือร้านเอี้ยวหัวสุกี้โบราณหนึ่ง
ที่มีจุดกำเนิดจากรสชาติน้ำซุปที่เข้มข้น
และความนุ่มของเนื้อหมักตามตำรับของทางร้าน
ที่สร้างความฮือฮากันอย่างแพร่หลาย
จนทำให้อากงเอี้ยวหัว
บรรพบุรุษของทางร้านได้เปิดร้านสุกี้โบราณที่เมืองไทย
ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย
จนตกทอดมาถึงรุ่นหลาน
โอ้โหแค่ประวัติก็รู้แล้วว่า
คงความขลังของรสชาติมาอย่างยาวนาน
เจ้าแซคกับพี่แอมคงรอไม่ไหวแล้ว
ไปกินล้างบางกันเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อเป้จากร้านเอี้ยวหัวสุกี้โบราณ หนึ่งเก้าห้า
เป็นร้านสุกี้โบราณสไตล์จีนไหหลำนะครับ
เปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าห้า จนถึงตอนนี้ หกสิบหก ปีแล้วครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยอากงเคยขายโจ๊กเนื้ออยู่ที่เยาวราช

ก็มีทหารญี่ปุ่นเข้ามาล้อมวงกินสุกี้กัน

ทำให้แบบรสชาติของน้ำซุปอร่อยขึ้นอะไรเงี้ย
เป็นสุกี้เจ้าแรกของเมืองไทยที่เยาวราชครับ
ร้านเอี้ยวหัวสุกี้โบราณ หนึ่งเก้าห้าห้า อร่อยเฉียบครับ
โอ้ย

ก่อนที่เราจะกินสุกี้นะครับผมหม้อใหญ่ๆเคยกิน สุกี้หม้อรวมไหมพี่? ครับ อืม
ก็ปกติก็กินรวมนะผมกินกับผมกินกับครอบครัวนะ
ครัวครอบครัว อ่า เนี่ยเห็นไหม โอ้ ไหนไหม
มือสั่นเลยพี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากออเดิร์ฟ เห็นไหม

เปิดด้วยออเดิร์ฟประจำร้าน
แป้งเกี๊ยวห่อด้วยกุ้งสด
ผสมกับมันหมูเล็กน้อย
ทอดมาจนเหลืองกรอบ
เคี้ยวมันได้รสชาติเต็มคำ
เสิร์ฟมาร้อนพร้อมน้ำจิ้มบ๊วย

เขาใช้กุ้งที่มันสดๆนี่นะครับ

พอเวลากินเนี่ยมันจะรู้สึกความนุ่ม

สูตรลับของทอดต้องลอง

นี่นะครับ เนื้อคำโตๆแผ่นใหญ่ๆ

อื้อหือกินหน้าเลยอร่อยมาก
อันนี้นะครับเป็นเนื้อส่วนลูกมะพร้าวหนึ่งตัวมีแค่สองก้อนเท่านั้น อ่า
และหมักสูตรเด็ดเฉพาะร้านนี้
ไปที่เมนูเส้นเส้นกันบ้างครับผม ครับผม
โกยซีหมี่ ผัดแห้งไก่ครับผม
โอ้โหบอกได้เลยว่าร้านนี้เด็ดจริงครับผม

เขาจะนำเส้นไปผัดนะครับผม
โกยซีมีไปผัดผัดให้แห้งนะครับผม
คือปกติโกยซีหมี่ที่อื่นเนี่ยผัดแล้วจะมีน้ำมันเลอะๆ เทอะใช่ ครับ
อันนี้เนี่ยแห้งแห้งขนาดไม่มีติดน้ำมัน
คือโกจิมิมีความหอม
เพราะถ้าเส้นหมี่ผัดไม่มีกลิ่นหอมกระทะนะครับ

เดี๋ยวเก็บ ไว้ก่อน อันนี้คือของว่างของว่าง ของว่างของออเดิร์ฟนะครับผมนี่เลยคือทีเด็ดของ มานี่มานี่เก็บไว้ก่อนเออของว่างของว่าง
เราเลยครับอยู่ตรงหน้าเราแล้วครับผมเดี๋ยวขออนุญาตกดหม้อให้มันเดือดแป๊บนึงครับโอ้โห
ดังเสกได้ กดปุ๊บเดือดปั๊บกดปุ๊บเดือดปั๊บ ทันใจมาถึงที่เด็ดของร้านนั่นก็คือสุกี้โบราณ
และที่หนุ่มๆเลือกกันมานั่นก็คือ

รวมถึงของสดและผักต่างแต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
หมูและเนื้อที่หมักกับเครื่องสูตรเด็ดเฉพาะ
ที่มีส่วนผสมของเต้าเจี้ยวน้ำมันงาและไข่
เมื่อสุกได้ที่คีบเข้าปากจะสัมผัสได้ถึงความนุ่ม
ได้รสชาติเครื่องหมักหอมกลมกล่อมลิ้นโอ้ฟิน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

ครับผมน้ำจิ้มหวานแบบดั้งเดิม อะแบบ

หวานส่วนน้ำจิ้มนะผมว่าโคตรลงตัวเลย โอ้โหเป็นน้ำซุปซุกี้ที่
เหมือนกินกับข้าวที่บ้านอะเหมือนอาม่าทำให้กินอะ
ทางร้านเนี่ยนะครับเขาเลือกที่จะหั่นหมูโดยใช้มือไม่ใช้เครื่อง
เอออันนี้เขาให้แบบเต็มเนื้อเต็มคำ
แบบว่าไม่ต้องแล่บางแบบเป็นชิ้นๆกินแล้วเต็มปาก ใช่
ถ้าได้กินร้านนี้แล้วคุณจะลืมไปทุกร้านที่คุณเคยกิน

ถ้าคุณได้กินสุกี้ร้านนี้ คุณจะลืมทุกร้านที่คุณเคยกินมาเออ
และร้านดังในวันนี้นะครับร้านเอี้ยวหัวซุกี้โบราณหนึ่งเก้าห้าห้านะครับผม

อร่อยเฉียบ

พี่แอมเป็นไงบ้างครับวันนี้มากินอาหารร้านดังเด็ดโดนครับผม

นะครับอิ่มทั้งมุกจุกทั้งอาหารตอนนี้

เอาละครับท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่แอมพีรวัตรมากๆเลยนะครับ

ที่มาร่วมกินล้างบางกับเราในวันนี้นะครับผม
บางไซล้านไซที่ว่าเด็ด เมนูไหนที่ว่าแซ่บ

ในกินร้างบาง
ลาไปก่อน สวัสดีครั บ สวัสดีครับ โอ้โห ร้านดังวันนี้ต้องขอบอกว่า รสชาติอร่อยเฉียบสมกับที่ดังมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่รุ่นอากงกันเลยทีเดียวครับ นอกจากสุกี้แล้ว เมนูอาหารอื่นๆ ก็อร่อยไม่แพ้กัน เพราะ
สูตรอาหารของอากงจากเมืองจีนผู้เป็นบรรพบุรุษได้ถ่ายทอดทุกเมนูมาเป็นอย่างดีคุณผู้
ชมมาตามรอยกันได้ที่ร้านเอี้ยวหัวสุกี้โบราณหนึ่ง

เปิดเวลา สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มครับผม

แซคกับแอมก็ได้กินล้างบางสามร้าน

ทั้งสิ้นจำนวนสิบเก้าเมนู
รวมถึงชุดสุกี้ที่เรียกได้ว่านับไม่หวาดไม่ไหว
สำหรับวันนี้กินล้างบางขอลาไปก่อน
โอกาสหน้าเรามาล้างบางกันใหม่
สวัสดีครับ
เอาละครับจะไม่ได้กินกันครับผม
กินล้างบาง